กลับมาติดตามข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีฮะ
คุณผู้ชมครับแพทย์โรงพยาบาลบ้านด่านพังงะเลยนะครับที่บุรีรำ
เมื่อกี้คุณวรพรก้มหน้าอย่างนี้เลยนะฮะ
ผู้ชายอายุสี่สิบสามปีมารักษาอาการเล็บขบ
ระหว่างที่รักษาเปิดเล็บอยู่นั้น
คีบหนอนได้หกตัวด้วยกันครับคุณผู้ชมฮะ
ต้องขออภัยท่านที่อาจจะเตรียมทำกับข้าวอยู่นะครับ
นี่เป็นภาพขณะที่คณะแพทย์นะครับ
รักษาอาการเล็บขบของผู้ชายอายุสี่สิบสามปีเอ้ย
หนอนฮะหนอนตัวเป็นเป็นกระดึบกระดึบเลยตัวอวบอ้วนด้วย
ค่อยคีบออกมาทีละตัวทีละตัวจนครบทั้งหมดหกตัวครับ

ปีลูกชายของนายเอเป็นนามสมมุติแล้วกันนะครับอายุสี่สิบสามชาวตำบลวังเหนืออำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์เปิดเผยบอกว่า
หลังจากพาพ่อมารักษาที่โรงพยาบาลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
วันนี้เนี่ยพ่อมาหาหมอที่โรงพยาบาลด้วยอาการเล็บขบครับนะฮะนิ้วโป้งนิ้วโป้งข้างขวานะฮะ
เริ่มบวมแล้วมีอาการปวดแล้ว ก็ได้รับการเปิดเผยจากหมอ
คือหมอเล่าให้ฟังนี่นะนิ้วโป้งพ่อของคุณเนี่ยมีหนอนอยู่ในซอกเล็บหกตัว
แล้วถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยครับว่าระหว่างการรักษานะฮะมันเป็นแบบนี้
เขาเห็นบอกโอ้โหเป็นภาพที่เขากลัวเหมือนกันเพราะไม่คิดว่าหนอนมันจะไปอยู่ในเล็บได้

ใช่ค่ะคือผมว่าคุณหมอก็รู้สึกไม่ต่างจากเรา
แต่ด้วยนะหน้าที่และอาชีพของท่าน
นายกิจสดาเล่าบอกว่าพ่อเนี่ยมีอาการเล็บขบมานานหลายปีแล้ว
ปกติจะตัดเล็บแล้วงัดเล็บ
เพื่อให้หายจากอาการปวดไปเองในห่วงเวลา เจ็ดถึงสิบห้า วันเนี่ย
พ่อต้องมางัดเล็บที่งอกออกมาแทงนิ้วเท้าเป็นประจำ
แต่ครั้งนี้พ่อบอกไม่ไหวลูกพาไปหาหมอหน่อยเถอะ แกเป็นประจำอยู่แล้ว แต่รอบนี้หนักสุด ผมก็รีบมาพบแพทย์ ครับ คือให้มาหาหมอ
ตอนนี้ตอนนี้หมอให้พ่อนอนโรงพยาบาลใช่ไหม ครับนอนโรงพยาบาล นี่แหละครับสาเหตุ

ก็คงคาดว่าแมลงวันน่าจะไปแตะครับ

และอาจจะเข้าไปไข่ไว้ด้วยถึงมีหนอนแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
แต่ยังไงก็ดีใจกับคุณเอด้วยนะคะ
คุณหมอก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วก็คงจะหายเจ็บปวดค่ะ ครับ